คนหนึ่งบอกว่าเอาก็ไม่ได้เชิญมามาได้ยังไง

คือเรื่องของเรื่องนะครับผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าอยู่
มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าจะมาวัดขนาดกระจกที่บ้านของเธอ
โดยที่เธอก็ไม่ได้เชิญมาครับ

ไม่ได้รับเชิญนะเอางี้เอางี้เจ้าของคลิปก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย

เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็อธิบายถึงคลิปนี้ที่เธอน่ะโพสต์ลงไปใน ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่าพลอยชมพู หนึ่ง ทำ อะไร
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้นี่แหละนำหนังสติ๊กเนี่ยมายิงกระจกบ้านเธอจนแตก
แล้วตอนนั้นเธอกับลูกก็นอนเล่นอยู่ในบ้านดีนะที่วันนั้นเศษกระจกไม่กระเด็นไปโดนเธอกับลูก
แล้วอย่างนี้เธอน่ะแจ้งตำรวจเอาไว้แล้วด้วย
ทีนี้วันต่อมาครับไอ้ผู้ชายคนนี้นี่แหละก็เข้ามาในบ้านเลยโดยไม่ได้รับอนุญาต
เหมือนลักษณะว่าจะมาซ่อมกระจกให้อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นคำกล่าวอ้างหรือเปล่านะ อืม
นี่ทางเจ้าของบ้านเธอก็ไล่ผู้ชายคนนั้นออกไปบอกออกไปออกไปเ ดี๋ยวจัดการ เอง มาทำ อะไร เนี่ย
บอกช่างแล้วเดี๋ยวให้มาจัดการเองคุณไม่ต้องมายุ่ง เอาล่ะครับทำอะไร
คือเรื่องของเรื่องหลายคนก็คิดไปต่างนานาว่าเอามาแบบไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้
แล้วเป็นคนที่ทำกระจกแตกด้วยเฮ้ยมาแบบ มี น่ากลัวนะเอาจริง
มีประสงค์อื่นหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงอยู่บ้านอย่างนี้นะ แล้วผู้หญิงเขาอยู่บ้านกับลูกอะ
เออน่ากลัวคุณเอาเป็นว่าถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาตก็ปล่อยไปเถอะ
แล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างที่บอกครับรีบแจ้งตำรวจโดยทันทีเลยครับ
เพราะว่าถ้ามาแบบนี้บุกลุกนะ ใช่ไหมคุณผู้ชม